หนึ่งไอเดียดีก็ได้ดูกันไปแล้ว

อาจารย์ท่านหนึ่งที่เป็นศิลปินแห่งชาติ

เวลาที่เราพูดถึงอาจารย์เราก็จะนึกถึงลีลาการพูด

แต่ว่าคราวนี้คุณผู้ชมถ้าใครไม่เคยเห็นลูกใหม่ของอาจารย์
ภาษาพุทธจารย์วันนี้มาแบบภาษาดอกไม้

คือหลังจากที่เป็นประเด็นดราม่านะ

เพราะว่าเพจชื่อดังเขาโพสต์คลิป
อาจารย์เฉลิมชัยโคศิพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติ
พูดคุยแบบเรียกว่าสายโหด

แต่เมื่อวานนี้พอขึ้นเวทีไปร่วมเสวนา
อาจารย์เจอนักข่าวท่าทีเปลี่ยนไป

ต้องกลับสวัสดีนะครับ

ผมอยากจะได้รางวัลดีเด่นทางมารยาทดี
ก็จะอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ
ผมมันปากไม่ค่อยดี
ใช้ตัวเองแบบเอามันว่านะครับผม
เกิดมากับสภาพแวดล้อมที่เป็นอย่างนั้น

หลายคนก็ด่าผมจังเลยจริงแล้ว

แต่ไม่เป็นไรครับถ้าไม่ต้องการอย่างนั้นนะฮะ

เอาแบบนี้ก็ได้ ชอบ ไหมล่ะ สวัสดีครับ
น่ารักดีน่ารักไปอีกแบบหนึ่ง

เหมือนจะต้องสะกดความเป็นตัวตนยังไง

ผมว่าจะดูอาจารย์แกรู้สึกขัดนิดนึง
อาจารย์บอกว่าเขาพยายามปรับตัวถูกไหม
เพราะว่าเราได้ไปเจออาจารย์ที่
เวทีโครงการส่งเสริมสุนทรียทัศน์ภาครัฐและประชาชน
เพื่อเตรียมพร้อมสู่เชียงรายเป็นเมืองศิลปะ
เขามีงานเสวนาคนเชียงรายกับเมืองศิลปะ

หรือววัชิระเมธีพระนักเทศชื่อดังไปร่วมด้วย
อาจารย์ก็เลยบอกว่าแหมมาร่วมงานทั้งทีก็อะ

แต่ก็ไม่วายนะมันก็จะมีสไตล์อาจารย์
แบบเหน็บกัดเนิบตามสไตล์เจ้าเหนือเจ้า

อยากเป็นศิลปินแห่งชาติสักอย่างผมจะได้เป็นศิลปินที่ มีมารยาทดีงามสูงส่งผมจะเปลี่ยนสันดานผมมาอู้ แล้วก็รับกันไปทั้งหมดเนี่ย
มันสอบ ต้อง
เนาะ เพิ่นชอบคำโกหกหกลง
ดังนั้นผมเนี่ยเป็นคนตรงไปตรงมา
แม่เบลเนี่ยเลยกลัวไปหมดเลยกลัวนัก
นะครับหัวขนาดหัวนักข่าว พอพูดเป็นแบบภา
ษาเหนือแล้วดูน่ารัก ดูหวานดูต่อนยอน
แต่ก็มีกลัวนักข่าวกลัวขนาด

เป็นสไตล์ใหม่ของอาจารย์บนเวทีนี้

พูดภาษาเหนือแต่ว่าเป็นแบบ
อารมณ์แบบใส่อารมณ์มีอินเนอร์
ผมว่าจะลำบากอาจารย์จนเกินไป

อาจารย์ก็ไม่อึดอัดหรอก

ได้หลายแบบเป็นศิลปินนะคะ